แล้วหลงลืมจำทางกลับบ้านไม่ได้

ก็เลยเดินไปเดินมาเข้าบ้านของคนอื่นอยู่แบบนี้
ชาวบ้านเขากลัวฮะเขาเลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนี้หน่อยนะครับ
โดยชาวบ้านในซอยแสงอุทิศในตัวเมืองชัยนาธเขาตกใจกลัว
เพราะอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งหนวดเคราวรุงรัง
สวมรองเท้าวนเวียนขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกซอยหลายรอบ
แล้วหลังจากนั้นจอดรถเดินเข้าบ้านนั้นเดินเข้าบ้านนี้
ทั้งที่ไม่ใช่บ้านของตัวเขาเองนะฮะ
บ้านส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาอยู่ด้วยกันด้วยความสงบไงคุณ
เขาก็อาจจะมีการเปิดประตูอะไรทิ้งไว้แหละ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในบ้านเฉยเลยนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจโรงพักเมืองชัยนาธมาช่วยจัดการหน่อยนะครับ
พอตำรวจมาถึงก็พบนายบุญทิ้งอายุห้าสิบห้าปี

คุณลุงก็พูดจาวกวนตอนแรกเหมือนพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ
ตำรวจก็นำตัวของลุงบุญทิ้งเนี่ย
พร้อมรถจักรยานยนต์สีดำแดง
ที่บนรถมีสายพานเครื่องจักรทางการเกษตร

ก็มาทั้งลุงมาทั้งรถเลยมาที่โรงพักเมืองชายนาฏแห่งนี้
จนกระทั่งค่อยตะล่อมตะล่อมคุยกับลุง
ลุงบุญทิ้งก็บอกชื่อบอกนามสกุล
บอกอายุได้ถูกแล้วก็บอกว่ามาจากที่ไหนได้ด้วยนะฮะ
บอกว่ามาจากตำบลหนองน้อยที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏนะฮะ
อยู่ห่างออกไปจากอำเภอตัวเมืองชัยนาธยี่สิบกิโลเมตร
แต่ว่าเอารถจักรยานยนต์ของญาติก็คือขโมยมาแหละ
ขี่มาที่นี่แล้วก็หลงลืม
จำไม่ได้แล้วเอ๊ะขี่มาทางไหนยังไงกลับบ้านไม่ถูกนะครับ
ทีนี้ทางตำรวจโรงพักวัดสิงห์ก็ช่วยตามหา
ญาติของคุณลุงให้มารับตัวกลับบ้านนะครับ
ตำรวจบอกว่าลุงบุญทิ้งน่าจะสติไม่ดี
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของญาติออกมาจากบ้าน
คือจริงแล้วญาติได้ออกตามหาอยู่นะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าลุงบุญทิ้งไปไหน

ทางญาติก็เลยต้องมารับคุณลุงบุญทิ้งกลับบ้านฮะ
ตำรวจเมืองชายนาฏให้คุณลุงบุญทิ้งนั่งรออยู่ที่โรงพัก

ต้องดูแลญาติอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะ